นี่ก็เจองูเขียวเหมือนกันมากันนะแหม มากันแบบนี้ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อยครับ

เอาเอาใหม่ใหม่
หน่อยขึ้นไปแง่ของเพิ่งได้บ่ โอ้เอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น หัวออกมา

แต่คนเป็นเจ้าของบ้านเขาไม่ใจเย็นด้วยล่ะครับ
เขาไม่ได้เจองูบ่อยเหมือนคุณพี่กู้ภัยนะฮะ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบบึงรถมาที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด
บ้านโนนงิ้วตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
หลังจากที่นางพัชริดาพวงจันทร์
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาโทรไปตามไง เห็นหางงู

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็มาแล้วก็เจอกับงูเนี่ยแหละครับ
งูเขียวนะยาวประมาณสักเมตรหนึ่งแอบซ่อนอยู่ใต้ช่องคานบ้านนี่แหละ
คือมันเป็นช่องเล็กก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรกว่าจะจับได้นะครับ
แต่ก็ไม่ยากเกินไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จับได้
ใช้เวลาสักสิบนาทีจับออกมาได้
ไม่จบยังไม่จบ จับมาได้ ทำไมอะ
แต่ยังไม่ได้กลับครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาเหลือไปเห็นอีกตัวหนึ่ง
อยู่ในจุดที่สูงกว่าไอ้ตัวเดิม
ทีนี้แหละก็เลยต้องปีนขึ้นไป
ไปจับงูตัวนี้เอาลงมาเพราะมันอยู่บนคานเลยอะ
ตัวนี้อยู่สูงกว่าตัวที่แล้ว
ความยาวของมันก็พอกับไอ้ตัวที่จับได้ตอนแรก

เอาล่ะสรุปได้งูเขียวมาสองตัวแล้วนะ หวัดเสียว
ทีนี้ก็เอาใส่ถุงเตรียมจะกลับแล้ว
เดี๋ยวเอาไอ้งูเขียวสองตัวเนี่ยไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไป

ยังไม่ทันได้สตาร์ทเครื่องออกไปเลย
คุณพี่เจ้าของบ้านรีบมาบอกก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวยังมีอีกตัว

คือไปเจออีกหนึ่งตัวอยู่บนชั้นสอง

นอนรอเลย เพราะว่ามันคงจะเหงาเห็นว่า

สรุปได้งูมาสามตัวจากบ้านหลังนี้
เอาเป็นว่าเจ้าของบ้านเขาก็มีความเชื่อเนาะ
ว่างูมันเข้าบ้านอาจจะมาให้โชคให้ลาบก็เป็นได้
แต่ผมย้ำตรงนี้นะงูเข้าบ้าน ให้โทรตามกู้ภัยครับ

โชคลาภไม่รู้มันจะมาไม่มาแต่ควรที่จะต้องมาคือพี่กู้ภัยครับ
มาช่วยประชาชนในการจับงูพวกนี้เนาะ